วิทยุคลพร้อมตลอดโหล

เห็นคุณลุงท่านหนึ่งเนี่ยเขาขี่ปั่นจักรยานมา
โดยมีของเนี่ยบรรทุกมาน่าจะเป็นของเก่าอะครับ

มีเสียงคือขับผ่านไปแต่มีคำว่ากึ้งกึ้ง

ผมก็เห็นคุณลุงเขาก็ยืนมอง

ของที่คุณลุงปั่นมาเนี่ยทำหล่น
พอผมเดินไปพี่แจ๊คมันไม่ใช่ครับ

มีคุณลุงเนี่ยนอนคว่ำหน้า

กูเนี่ยคือคนพบชาตินี้
กูเป็นชาติที่แล้วกูเป็นใครกูไม่รู้

ผมตื่นขึ้นมาอีกทีผมจำได้เลยว่าผมตื่น

ผมโดนตึงกับบนที่นอนอย่างนี้ครับ

เป็นร่างผู้หญิงเห็นชัดเจนครับพี่แจ๊ค

แล้วเขาก็เลยมึงกล้าพูดกับกูอย่างนี้เหรอ

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
อย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอน
จากนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมกัน
กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ
และทางสถานีผีดุด้วยครับ
และฝากไปถึงคุณผู้ชมเหมือนเดิมครับ
สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนสั่นประสาท

อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
และเนื้อหารายการของเราในค่ำคืนวันนี้
พร้อมที่จะให้ทุกท่านนั้นสั่นประสาท
ไปกับค่ำคืนของวันศุกร์ในสถานีผีดุของเรา
แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยนในรายการท่านนี้ครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาสร้างประสบการณ์
หอนสั่นประสาทให้กับพวกเราชาวสถานีผีดุ

แล้ววันนี้เขามาพร้อมกับเรื่องจุดเริ่มสัมผัสที่หก

ครับ นี่คือเราเจอกันครั้งแรก ตื่นเต้นไหม เมื่อกี้ ครั้งแรกครับ สุดๆครับ
เห็นบอกนั่งอยู่นึกบอกตื่นเต้นมาก
ปกติเราจะคุยกันผ่านทางสายโทรศัพท์
แล้วก็ทุกครั้งที่คุยกัน
ผมก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้ถามคุณบี
ผมจะถามแขกรับเชิญของผมทุกคนว่า
ถ้าพูดถึงเรื่องของผีความเชื่อ

ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นสามะเนรเจอผี
แล้วก็ประสบการณ์เรื่องอื่นที่เคยเจอมา
แต่ครั้งนี้คุณบีมาพร้อมกับเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นของสัมผัสที่หก

ถ้าพูดถึงจุดเริ่มต้นนี้ย้อนกลับไปนานนานหรือยัง

หมายถึงว่าสัมผัสนี้อยู่มันก็มาเองเหรอ?
มันเป็นการเปิดเปิดบางอย่างที่ผมไปเอามา
อุ้ย น่าสนใจเรื่องนี้คุณบีเล่าให้ฟังหน่อย

ครับ ช่วงรุ่นรุ่นเนี่ยครับพี่แจ๊คอ่า
ผมเนี่ยชอบศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ
ที่เป็นจำพวกกุมารลักยมปั้นเน่งควายธนู
อันนี้คือศึกษาเพื่อไม่ได้เอามาใช้หรือทำกับใครนะครับ
ก็คือศึกษาว่าอาจารย์ไหนเป็นคนทำกรรมวิธี ที่มีส่วนผสมของอะไรบ้าง
คือชอบจะศึกษาเรื่องนี้ว่ามันมีจริงไหม
นั่นคือแรงบันดาลใจในการศึกษาคือแค่อยากรู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่า อ๋อครับ ใช่ครับ
แล้วบวกกับผมเนี่ย จะเป็นคนที่ ช่วงวัยรุ่นเนี่ยก็จะมีความรักเกี่ยวกับหนุ่มสาวเนี่ย
ก็เจอแบบว่า เลิกง่ายหน่ายเร็วอยู่ดีก็เลิกกันโดยบังเอิญโดยไม่ทราบสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร อืม
ก็เลยกะจะเอาของพวกนี้มาเหมือนกับประทินผิวตัวเองแบบว่าให้คนรักคนหลงแบบว่า
แต่ประเด็นคือหนึ่งอย่างที่ผมเนี่ยไปสัมผัสคือที่ผมศึกษามาเขาเรียกว่าขุนแผนพรายกระซิบ

ที่มีคนบูชาค่อนข้างเยอะแล้วก็

กับกับองค์องค์ที่ผมบูชามาเนี่ยครับ

ผมก็ท่องท่องท่อง เหมือนเปิดเนธให้เชื่อมกัน

คือในใบเนี่ยก็เขียนว่าให้ทำหลังเที่ยงคืนโดยมีทูบเทียน
วางบนวางบนพานครับ มีเหล้าขาว มีอาหารคาว
อุ้ย อาหารคาวในที่นี้คือ กับข้าว ก็คืออาจจะเป็น กับข้าวปกติครับ
เริ่มทำหลังเที่ยงคืนเนี่ยผมก็อ่าแล้วก็บุหรี่หนึ่งมวลจุดด้วย
ผมก็เริ่มทำพิธีเสร็จปั๊บด้วยความที่แบบรีบร้อน
คือแบบพนมมืออย่างนี้ขอให้แบบว่าถ้าท่านมีจริงหรืออะไรอย่างนี้ขอให้ผมประสบพบเจอ
แต่สิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาอะไรประมาณเนี้ยผมก็คืออยากลอง
คือผ่านช่วงเวลานี้ไปปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ผมได้กลับมาพี่แจ๊คมันไม่ใช่เรื่องความรักเพียงอย่างเดียว
มันกลับกลายเป็นว่าผมผมทำงานเนี่ยผมจะค่อนข้างทำงานโดยใช้มอเตอร์ไซค์เป็นหลักครับ
ผมกลับพบประสบเจอกับศพที่เกิดบนท้องถนนเป็นอุบัติเหตุที่ไม่คือการที่เราจะไปไปเดินไปเจอเนี่ยมันน้อยนะครับพี่แจ๊ค
แต่อาทิตย์นึงเนี่ยผมเจอศพประมาณสี่ถึงห้าวัน
หมายถึงว่าไอ้ตอนที่เราใช้รถใช้ถนนอยู่ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะไปทำงานไปไหนก็แล้วแต่เรามักจะพบเจอกับอุบัติเหตุ

แล้วอุบัติเหตุในครั้งนั้นคือจะมีคนเสียชีวิต

ก็คือเห็นจ่ะเลยอาจจะมันไม่ใช่แค่นั้นครับพี่แจ๊ค
นอกจากจะเห็นแล้วเนี่ยยังมีวินาทีเฉียด ก็คือเรื่องนี้ครับพี่แจ๊ค
เป็นถนนสามเลนซึ่งเลนเลนที่ชิดกับขอบฟุตบาทเนี่ย
คือเป็นรถที่จอดทานทานข้าวอืมคือผมจะเป็นคนชอบสังเกตคนเวลา
ใครเดินผ่านไปผ่านมาก็คือมอง แต่ผมเห็นคุณลุงท่านหนึ่งเนี่ย
เขาขี่ปั่นจักรยานมาโดยมีของเนี่ยบรรทุกมา
น่าจะเป็นของเก่าอะครับพี่แจ๊คเหมือนลุงเก็บของเก่า
ผมก็ทานข้าวกับเพื่อนไปวันนั้นเพื่อนมีประมาณสิบกว่าคนก็ทานทาน
คือคุณลุงเนี้ยขับไปปุ๊บเลยเลยโต๊ะผมไปแล้ว
มันมีรถบรรทุกคันหนึ่งกึ้งกึ้งกึ้ง
มีเสียงคือขับผ่านไปแต่มีคำว่ากึ้งกึ้ง
ได้ยินเสียงผมไม่มีใครสนใจเลยนะพี่แจ๊ค
ซึ่งเป็นผมคนเดียวเนี่ยที่หันไปมอง ผมก็เอ๊อาจจะเป็นก้อนหินหรือเศษอะไรมาโดนรถ
พี่เราหรือเปล่าที่จอดอยู่ตรงเนี้ย ผมก็เดินไปที่หน้ารถ
ผมก็เห็นคุณลุงเขาก็ยืนมองผมก็คิดว่าของที่คุณลุงปั่นมาเนี่ยทำหล่น
แล้วผมกลัวว่าจะไปโดนรถหรือเปล่า
พอผมเดินไปพี่แจ๊คมันไม่ใช่ครับ
สภาพนั้นคือมีคุณลุงเนี่ยนอนคว่ำหน้า

เฮ้ยเท่ากับว่าเสียงไอ้กึ้งกึ้ง
ที่เราคิดว่าเป็นเสียงสัมภาระของคุณลุง
ที่ขนปั่นใส่จักรยานมา

ไอ้เสียงนั่นคือเสียงร่างของคุณลุง

แล้วที่เราเห็นคุณลุงยืนอยู่อะ

พอผมก้มไปปุ๊บแล้วผมสะบัดหน้าขึ้นมาเนี่ย

ก็คือไม่มีไม่มีลุงคนนั้นยืนอยู่แล้ว
แล้วผมก็หันไปมองแล้วก็พูดแบบละล่ำละลักเลย
เฮ้ยพวกมึงแบบมีคนตายตรงนี้

ที่ผมเจอมาจากการเปิดเนธครั้งนั้นด้วยหรือเปล่า
คือไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกี่ยวยงเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
แต่หลังจากที่เราเปิดเปิดเนธเปิดบลูทูธครั้งนั้นก็แล้วกัน

เพื่อให้เราเชื่อมต่อกับสิ่งนี้ที่เราไปบูชามา
แล้วหลังจากที่เราเปิดเนธ
เชื่อมต่อเสร็จปุ๊บเราเห็นแต่

ซึ่งที่จะออกจากสี่แยกไปพร้อมกันเนี่ย
รถเขามอเตอร์ไซค์เนี่ยควันเหม็นมาก

ไปโดนรถรถเมย์สายหนึ่งเหยียบ

เฉียดกับสิ่งที่มันใกล้ตายอะครับ
เหมือนตัวของของเราอะครับ
มองเห็นหรือไปเจอกับ

ก่อนที่เขาจะไปประสบอุบัติเหตุด้วย

ก็คือรถกระบะกลับรถมาเนี่ย

จอดรถซื้อน้ำกินอยู่อะนะ

คือคนตกลงไปในน้ำ

ผมก็ยืนดูยืนคอยดูว่า

สุดท้ายศพที่ตกไปในน้ำก็ตายพี่แจ๊ค
ก็คือยกศพขึ้นมาผมก็ยังเห็น
ก็คือเหมือนกับว่ายังวนเวียนกับการที่ไปเห็นอุบัติเหตุ

ใช่ครับอยู่ถูกที่ถูกวาตลอด
อันนี้ยังรวมถึงกับการที่
ผมกลับจากบ้านเพื่อนตีสอง
ผมเดินมาผ่านอพาร์ทเมนต์ที่หนึ่งแถวบ้านผม

เวลาตีสองเนี่ยทุกคนนอนหมดแล้วพี่แจ๊ค
มีคนกรี๊ดขึ้นมาผมวิ่งเข้าไปดูเลย
ด้วยความที่อยากจะเป็นคนช่วย

ผมก็ยังเห็นเป็นคนแรกอีกเช่นเคย

กลับมาปุ๊บกำลังจะเข้าไปในตึก

กลายเป็นว่าคนตกหรือโดดก็ไม่รู้
ผมเห็นคนกรี๊ดผมก็เลยมองไปแล้วก็

ผมก็เลยแบบว่าเอ๊ะทำไมถึงมันเจอง่ายดายกับศพ
เจอง่ายเจอดายขนาดนี้

อุบัติเหตุแล้วมีคนตายต่อหน้าต่อตาแบบนี้

อย่างศพเนี่ยผมว่าผมเห็นบ่อยจนชิน
ชินแล้วก็แต่ผีเนี่ย

ที่เป็นศีรษะเละมันก็ยังอยู่ในหัวผมตลอด

ออกไปจากหัวได้ครับพี่แจ๊ค
ซึ่งมันก็ผมก็ย้อนกลับมาอีกว่า

เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าอืมผมก็เลยไม่แน่ใจคือ
จนต้องหาที่พึ่งสุดท้ายก็อาจจะเป็นการดูหมอ
จาก ทางจิตจากคารวาสที่เขาว่าเก่งครับพี่แจ๊ค
ก็ไปคือไปดูหมอแต่ละหมอมาเนี่ยผมยกตัวอย่างจากคุณหมอท่านแรก
ดูจากสัมผัสจิตคือเอามือเนี่ยอังหน้าผากผมแล้วก็หลับตา
ผมก็หลับตาคือหลับตาก็คือต่างคนเขาก็พูดในใจขึ้นมาว่า
ตามทำไมมีผู้หญิงตามทำไมเป็นผู้หญิงใส่สบายสีเขียวตามทำไม
อืมผมก็ลืมตาเขาก็พูดว่าผมไม่รู้ว่าเขาตามทำไมนะ
ผมดูให้คุณได้แค่นี้เพราะว่าเขาแรงเหลือเกิน โอเคผ่านไป
หมอท่านที่สองหลังจากนั้นไม่กี่เดือนนะครับผมก็ไปดูอีกท่านหนึ่ง
ดวงไม่ดีนะระวังนะมีคนตามซึ่งหมอกี่ท่านกี่ท่านเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นร่างเข้าทรงก็พูดอย่างนี้ครับพี่แจ๊คว่ามีคนตาม
มีผู้หญิงใส่สบายสีเขียวเนี่ยตามมาจากพบชาติที่แล้วแต่มีหมอท่านหนึ่งเนี่ยพูดได้ชัดเจนที่สุดคือ
เขาแจ้งว่าผมไปพากลูกพากเมีย เมื่อชาติที่แล้ว เขาจะกลับมาทำให้เรา ไม่มีความสุขกับเรื่องความรักในชาติ
เหมือนไม่ให้สมหวังในเรื่องกับเกี่ยวกับความรักอย่างนี้หรอใช่ครับ
อ่า ซึ่งผมก็ไม่ มันใช่คือด้วยความที่ผิดหวังมาบ่อยครั้งพอสมควรนะครับพี่แจ๊ค
มันเหมือนจะดีจะดีจะดีแต่ก็ต้องเลิกลากันไปเพราะไม่รู้สาเหตุใด
จนมีคืนนึงเนี่ยผมเหมือนทะเลาะกับแฟน แล้วผมก็สะบดคำหยาบมามากมายแล้วแบบว่าเฮ้ย กูเนี่ยคือคนภพชาตินี้
กูเป็นชาติที่แล้วกูเป็นใครกูไม่รู้มึงอย่ามายุ่งกับกูได้ไหมมึงต่างคนต่างอยู่ได้ไหมมึงออกไปจากชีวิตกูได้ไหม
มึงเป็นเจ้ากรรมในเวรแต่กูชาตินี้กูไม่ได้เป็นเจ้ากรรมในเวรมึงแล้ว เลิกยุ่งได้ไหม
แล้วผมคิดอย่างเงี้ยคือผมสะบดออกมาด้วยคำพูดนะครับ แล้วคืนนั้นผมหลับไปเนี่ย ผมตื่นขึ้นมาอีกที
ผมจำได้เลยว่าผมตื่นไม่ใช่ฝันไม่ใช่การละเมอคือประมาณตีสองกว่าผมไม่สามารถลุกขึ้นมาได้
ผมดึงผมโดนตึงกับบนที่นอนอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ลุกไม่ได้ ด้วยความที่ลุกไม่ได้เสร็จ
ผมก็จะแบบผมรู้แล้วว่าผมโดนอำแน่แล้วผมก็พยายามแบบอย่าทำอะไรผมเลยอย่าทำอะไรผมเลย
ผมผิดไปแล้วผมพูดอะไรผมผิดไปแล้วอย่าทำอะไรผมเลย แล้วมันปรากฏร่างในมุมห้องขวามือผมเนี่ย
เป็นตู้เสื้อผ้าจะมีซอกเล็กที่เป็น ที่ไว้เสื้อผ้าอยู่พี่แจ๊คจะปรากฏร่างสีดำขึ้นมา
เหมือนกับว่าเขาค่อยก่อร่างขึ้นมาเป็นร่างผู้หญิงเห็นชัดเจนครับพี่แจ๊ค
แล้วผมก็ได้แต่ยืนได้แต่นอนอย่างเงี้ยครับแล้วก็ลืมตาผมเห็นร่างเขาอยู่อย่างเงี้ยครับก้มหน้า อืม
ผมขอโทษผมไม่ทำอีกแล้วผมจะยอมรับผิดทุกอย่าง

ผมจะยอมทุกอย่างเลยอะไรคือพูดพูดพูดพูดพูดไป
คำสุดท้ายพูดได้เหมือนกับเป็นประโยคเด็ดเลยครับ

มาเนี่ยคือทุกอย่างที่อยู่ในคืนนั้นเนี่ยมันจำได้หมดเลย
เพราะมันไม่ใช่ความฝันครับมันเกิดขึ้นจริง
พอผมจำได้หมดเนี่ย ผมก็พยายามที่จะ ปรึกษา
ตอนนี้คือจะไม่เข้าหาทางที่เป็นศัยศาสตร์หรืออาจารย์ที่เป็น ดูวิญญาณแล้ว

ก็คืออยากให้ท่านช่วยว่าเนี่ยผมควรต้องทำยังไง
อาจจะเป็นพระสงฆ์เป็นพ่อปู่
เขาก็แนะนำว่าใช่เขาตามจริง

เขาเพียงแค่จะทำให้ไม่มีความสุขแค่นั้น
คือไม่ได้ทำอะไรเหมือนกับทำร้ายเรา

แต่จะไม่ให้สมหวังในเรื่องความรักอย่างเดียว
ผมก็เลยถามว่าผมจะมีมีทำยังไงได้ไหม
มีวิธีไหมที่จะทำให้เขาผ่อนหนักให้เป็นเบา
ก็คือได้ทำตามที่พ่อปู่องค์หนึ่งได้บอกเหมือนกัน
ก็คือให้ไปถวายพระพุทธรูป

แล้วก็ไปสวดมนต์ทำบุญให้เขา
โดยพูดชื่อของว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวร

ให้เขาปกปักรักษาอย่ามาทำร้ายเรา
แล้วเหตุการณ์พวกนี้มันเหมือนจะเบาบางลงเบาบางลง
แม้กระทั่งศพที่เจอในในการใช้ชีวิตของผม

น้อยลงจนทุกวันนี้ก็ยังไม่เห็น
แต่เขายังตามผมอยู่นะครับทุกวันนี้
อะไรที่บ่งบอกว่าเขายังตามคุณบีอยู่
ก็คือมีเสียงเรียกชื่อมีเสียงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจะได้ยินเสียงกล้องกล้องอยู่ที่กับตัวเนี่ย
อืมก็คือพอเราเริ่มผมใช้คำว่าหนักขึ้นก็แล้วกัน
เริ่มเห็นหนักขึ้นเริ่มมีความรู้สึกแปลกหนักขึ้น
ดูเหมือนว่าเมื่อกี้คุณบีบอกเหมือนพึ่ง
พึ่งอะไรไปไม่ได้ไปหาหมอดู
ใช่ครับจากการเจอศพบ่อยครั้งนี้ครับ
ผมเริ่มแบบเกิดรู้สึกไม่ดีจิตตก

ทุกคนลงมติเป็นเสียงเดียวกันว่า
ตัวของคุณบีมีผู้หญิงตาม มีผู้หญิงตามครับ

คนใกล้ตัวเราว่าเฮ้ยเห็นมีผู้หญิง
ไม่มีทักแต่ผู้หญิงเนี่ยที่เลิกกันไปเนี่ย
ผมเคยถามเขานะว่าเพราะอะไร

หมายถึงว่าไม่รู้ว่ามีอะไรโดนจิตโดนใจเขา

เขาก็เลยเชื่อสิ่งที่โดนจิตโดนใจนั้นน่ะเหรอ?

เลิกเถอะเออไม่คบก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งผมก็แบบว่าจากครบหลายปี

ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นผลพวงจาก

ที่หมอดูพระหลายคนหลายท่าน

ที่บอกว่าเป็นการเปิดเนธ

ตอนนั้นเราศึกษา
จากอะไรครับในการที่เฮ้ยเรามั่นใจกับท่านนี้แล้วที่เราจะไปบูชาจากเขามา
เราไม่รู้นี่ว่าของที่เขาทำมามันเป็นเขาประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ถูกไหมแต่ถ้าอย่างเช่นพระปกติทั่วไปแต่คำว่ามีพลายเข้ามาผสมด้วยอะ
แน่นอนนั่นคือมันไปทางทางพรายทางผีทางสางแล้วนะ
เพราะว่าถ้าเป็นพระแนวสายพุทธคุณเขาจะไม่บูชาด้วยของขาว
แต่มันจะเป็นผลไม้เป็นอะไรพวกนี้
เพราะฉะนั้นเท่าที่ฟังดูเนี่ยดีไม่ไปถึงแบบเฮ้ยต้องเป็นเลือดสดเนื้อสดนะ

ผมดูจากหนังสือแล้วก็จากอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตก็คือค้นมาว่าเอ๊ะอาจารย์ท่านไหนที่ทำของพวกนี้
แล้วก็ดูจากคอมเมนต์ดูจากอะไรอย่างนี้ว่า
โหผมเจอมาเนี่ยแรงมากเลยครับอยู่ในห้องสามสี่วันต้องรีบมาคืน
ผมก็อุ้ยแสดงว่าของจริง ผมก็เลยมาลองมั่ง
ก็จะเป็นประมาณนี้กับสิ่งที่ผมได้เช่ามาก็จะอารมณ์ประมาณนี้ครับ
ใครว่าดีก็ลองดูสักหน่อย อย่างน้ำมันพายเนี่ยผมเคยเอามา
ผมจะถามอยู่ว่าอันไหนที่เช่ามาแล้วหนักสุด

จากอาจารย์ที่เราเห็นในหนังสือ

ก็คือเขาจะบอกเลยว่าประกอบด้วยมวลสารดินเจ็ดป่าช้าจากผมคนตาย
ถ้าไม่เชื่อส่องดูได้ก็คือผมก็จะเช่ามาแล้วจะส่องดู
จำได้ป่ะตอนนั้นเช่ามาซื้อมาเท่าไหร่
หลักเกือบเกือบพันครับพี่แจ๊ค

แล้วก็เป็นขวดใสผมก็มองก็จริงครับมีเหมือนเศษ

แต่ก็ไม่ได้เอามาใช้กับใครนะครับพี่แจ๊ค
ก็คือไม่ได้ป้ายใครไม่ได้คือเอามาแล้วก็แบบจะใช้ได้จริงเหรอ
แต่ก็ไม่กล้าเขาแต่ผมเคยถามเขา

หมายถึงว่าไม่ต้องมีเครื่องเส้นไม่ต้องมีอะไรอย่างนี้

เขาบอกว่าจะขอแล้วก็จะให้อะไรเขาก็ได้
หมายถึงว่าสมมุติผมขอให้รักครั้งนี้ดีนะ
เดี๋ยวผมจะทำบุญด้วยนู่นนี่นั่นไปให้

ให้อะไรที่มันดูเวอร์วังเกินไป

นี่ครับผมกำลังจะบอกว่าผมดมแล้วเหม็น

คือเหมือนคล้ายหนูหนูแห้งเน่า
แค่นั้นเองครับไม่เหม็นขนาดศพ

คือตามความเข้าใจของพวกเรานะ
คำว่าน้ำมันพลายแน่นอนด้วยกรรมวิธีของเขาเนี่ย

ไม่รู้ว่าทุกตำราเนี่ยเหมือนกันหมดหรือเปล่า
มีการเอาเทียนเอาไฟไปลนที่คาง
เพื่อให้น้ำมันมันหยดมันไหลลงมา
แล้วก็เอามาประกอบพิธีด้วยมวลสารต่าง

แล้วก็ต้องมีการสะกดวิญญาณของศพนั้น
วิญญาณของน้ำเหลืองอันนั้นที่เขาใช้กัน
เพื่อเอามาใช้ให้มันได้ผลมากที่สุด
มันคือการเอาไปบังคับจิตใจคน

เช่าที่ต่อมาเนี่ยที่ผมชอบสุดเลยก็คือกุมาร

ประเภทที่ว่าลงในเน็ตแล้วบอกว่าโอ้ผมไม่ไหวครับ
เช่ามาสามวันขออนุญาตรีบปล่อยแจกฟรีก็ยังได้ครับ
เอาเลย ผมรับ ผมผมพี่พิมพ์เลยรับ ก็คือ เพื่อ คุณบีเพื่อ อ่า

ใช่ครับใช่ครับแต่รับมาก็ใช่ว่าจะเจอเหมือนที่เขาบอกนะครับ
อย่างได้ฟรีมาก็ไม่มีก็มี มาถึงส่งต่อเลยก็มี
อย่างปั้นเน่งเนี่ยส่งต่อเลยไม่ไหวจริง
เพราะว่าบางทีแบบว่ามันเหมือนกับแรงกดตัวเองครับ
มันจะทำให้เวียนหัวปวดหัวหมด
พอได้เปิดมาเนี่ยคือเรารู้เลยว่ามันมันเหมือนมันกำลังควบคุมเราอะครับ
โอ้โหเท่าที่ฟังดูแต่ละอย่างมันก็ หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะ
ไอ้การที่เราเอาตัวเองเข้าไปกับไอ้สิ่งพวกนี้
เพราะฉะนั้นคุณบีกำลังจะบอกว่าจุดเริ่มต้นของสัมผัสที่หกที่ว่านี้
ไม่รู้ว่ามันเริ่มต้นมาความชอบมันเริ่มต้นมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
แต่ไอ้สิ่งหนึ่งที่มันเริ่มต้นก็คือการที่เราไป เปิดเนธเบิกเนธ กับสิ่งสิ่งนี้
ที่เราเรียกกันว่าเป็นเป็นขุนแผนพรายอะไรนะ

ไม่รู้เหมือนกันว่าอันนั้นมันใช้ได้มากน้อยขนาดไหน
แต่หลังจากที่ เราเปิดเนธเชื่อมการติดต่อสื่อสารไปกับสิ่งนั้นไปแล้ว
เหมือนกับว่าเราจะมองเห็นคนที่ก่อนที่เขาจะตาย

แล้วก็เหมือนกับไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก
ณตอนนั้นที่เราเช่าบูชามาก็ไม่ประสบความสำเร็จ
เพราะมีเหมือนกับเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราตามรังความอยู่
ใช่ครับ เพราะฉะนั้น จะบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวของคุณบีมันมาจากของ
หรือมันมาจากเวรกรรมพบชาติที่แล้ว มันก็ไม่รู้อะดิ

มันกลายเป็นว่าจากเบากับเบามารวมกันเป็นหนักในทีนี้
เป็นอย่างนั้นอยู่นานไหมฮะกว่ามันจะดีขึ้น

จนปัจจุบันนี้คำว่าผู้หญิงคนนั้นตามเนี่ยก็ยังมี

อย่างล่าสุดเนี่ยผมไป ดูหมอที่เป็นร่างทรงเขาก็บอกว่ายังอยู่

จะต้องทำยังไงหรือรอเวลาให้เขา
ผมคิดว่าเป็นเจ้ากรรมในเวรนะครับเขาคงไม่ไปง่ายครับพี่แจ๊ค
กว่าจะหมดเวรหมดกรรมต่อกันซึ่งมันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้

แต่ผมพยายามทำบุญนะครับแล้วก็นึกถึงเขาตลอด
จากการทำบุญทุกวันนี้คือยังคงใช้คำว่าสัญหาอยู่ไหมฮะของเหล่านี้

แล้วของที่เราเคยเช่ามาทั้งหมดยังเก็บไว้อยู่ป่ะ เผา

กุมารยัง กุมารยังมีอยู่ ทุกสาย
เหลือแต่ที่เป็นของพระที่เป็นอย่างไอ้ไข่อย่างนี้ยังยังเก็บไว้ครับ

แต่ถ้ามาจากคารวาสมาจากของมนต์ดำอะไรอย่างนี้ผมไม่เก็บแล้วครับ

เหมือนจะเบาบางลงหมดเลยครับพี่แจ๊ค
ผีมีบ้าง
ผู้หญิงที่สัมผัสได้ก็น้อยลง
ส่วนเรื่องความรักก็ดีขึ้นตามลำดับ
ผมเคยฟังเรื่องคนที่เขาสัญหาลักษณะแบบนี้นะ
หลายคนที่ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใคร
ตอนที่ตัวเองต้องการอะไรสักอย่างหนึ่ง

ต้องการกิจการ

แต่มันทำยังไงจนแล้วจนรอดมันก็ไม่สำเร็จ
ผลสุดท้ายก็กลับไปพึ่งหาของพวกนี้
บางคนได้ผล

ส่วนที่ได้ผลมันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างตามมา
ส่วนที่ไม่ได้ผลมันก็อาจจะ

สิ่งเหล่านี้มันย้อนเล่นงานกลับไปที่ตัวเอง

และที่สำคัญคือไม่ได้ใช้กับใคร
เพราะบางคนคือต้องเรียกว่าเอามาลองเลย
เอามาลองของแล้วว่าเฮ้ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่า

ไม่รู้หรอกว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า
แต่แค่คุณคิดจะใช้กับคนอื่นคุณก็ผิดแล้วนะ

เพราะเรารู้อยู่แก่ใจว่าไอ้สิ่งของพวกนี้มันคือ
ที่เราเรียกกันว่าน้ำมันพลาย
น้ำมันพลายคือการบังคับให้คนคนนั้นมารักเราชอบเรา
โดยทางตรงหรือว่าทางอ้อมก็แล้วแต่
สุดท้ายคือมันเป็นการสร้างกรรมต่อกันและกัน
ถ้าเราย้อนกลับไปในอดีตในสมัยก่อนได้ที่ตัวของคุณบีบอกว่า

ก็แสดงว่าณตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะมีกรรมต่อกันที่ค่อนข้างที่จะหนักหนาเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังคงพูดคำเดิมว่า
ถ้าเรายังคงรู้ตัวเอง

เราก็อย่าไปยุ่งอย่าไปคล่องอย่าไปเกี่ยวเรื่องพวกนี้ดีที่สุด
นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของจุดเริ่มต้นสัมผัสที่หก

ผมว่าสิ่งหนึ่งที่มันจะทำได้ทำให้เราเบาบางลงก็

เพื่อหนักมันจะได้กลายเป็นเบา

ขอบคุณมากคุณบีครับที่วันนี้มาแชร์ประสบการณ์
ถือว่ามาเล่าสู่กันฟังให้ทุกคนได้รับรู้
มีข้อคิดดีเกี่ยวกับเรื่องของ
การไปยุ่งกับของพวกนี้มันมีแต่ผลเสีย

เหมือนกันคุณผู้ชมครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์
ไม่จำเป็นจะต้องเจอผีอย่างเดียวนะครับ
มีประสบการณ์ลักษณะแบบนี้เขาไปยุ่งเกี่ยวกับ
คุณสัยมนต์ดำหรือโดนคุณสัยมนต์ดำ
หรือไปเจอสิ่งลี้ลับสิ่งแปลก

และเหมือนเดิมครับวันศุกร์หน้าเราจะกลับมาล้อมวงฟัง
ประสบการณ์หลอนจากนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล
ที่สถานีผีดุของเราทางยูทูปไทยรัฐ
ลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ

ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงานสถานีผีดุทุกคน

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ฝันดีราตรีสวัสดิฝันดีผีไม่หลอกทุกคน
สวัสดีครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ รับชมเรื่อง
โคตรดุทะลุล้านวิวกับรายการสถานีผีดุใน เพลย์ลิสต์นี้คลิกเพื่อรับ